คันปีเบรน
ผ่านมาได้แล้วตอนนี้มีแล้วเงินในกระเป๋าหนึ่งแสนบาท
จะทำแบบเมื่อกี้ไม่ได้แล้วถ้าเราไม่รู้จักเพลงเราก็ต้องคิดให้ถี่ถ้วนกว่าเดิม ถ้าอย่างนั้นเรามาฟังไปพร้อมเลยกันครับ
อินโทรเพลงที่เจ็ดมูลค่าสองแสนบาท

เอาละครับคุณหน่อยฟังไปแล้วนะครับอินโทรเพลงที่เจ็ดนะครับ
มูลค่าสองแสนบาทนานจะได้ฟังกันสักทีนะครับ
ตอนนี้มีอยู่หนึ่งแสนบาทถ้าหยุดรับหนึ่งแสน
คุณหน่อยจะสู้หรือจะหยุด

ดีจ้ะ

นักสู้ชีวิตของเรานะครับร้องได้ให้ล้านลูกทุ่งสู้ชีวิตคุณหน่อย
ลูกผู้ขอบูชาพ่อแม่ด้วยดวงใจจริงนะครับ
วันนี้เธอมาด้วยสองแขนสองขาแล้วก็ความสามารถในการร้องเพลงของเธอ
และใจที่เป็นนักสู้เกินร้อยนะครับ
คว้าไปได้หนึ่งแสนบาท
สำเร็จแล้วคุณหน่อยมีอะไรจะพูดกลับไปทางชายนาฏบ้างไหมครับ
ก็ต้องขอกลับขอบคุณสำหรับรายการกิติมศักดิ์แห่งนี้
ของรายการร้องได้ให้ล้านที่ให้ผู้หญิงจน
คนเก็บขยะอย่างฉันได้ขึ้นมายืนเวทีจุดนี้จ้ะ
และยังมีคนอีกเป็นแสนเป็นหมื่นที่จะเป็นล้านที่จะมายืนอยู่จุดนี้จ้ะ

เป็นคนที่ว่าเก็บขยะ ทำนา หนุ่ม ทุ่ง กระโจ
คุณหน่อย ร้อง ร้องได้ครับ
ที่เขาเป็นห่วงที่สุดคือบุพการีของเขาคือคุณแม่
ทุกครั้งที่ประกาศว่าร้องได้เขาพุ่งไปกราบเท้าคุณแม่ก่อนเลย
ทำทุกอย่างก็เพื่อคุณพ่อคุณแม่จริงเลยคุณหน่อย
เรื่องของบุญล้วนบุญกำลังจะทดแทนบุญคุณให้พี่หน่อย
รับรองได้ถึงแสนแน่ๆเลยถ้าตั้งใจดีๆ ข้ามไปนี้ไปเลย ชื่นใจแม่ทำเงินได้ ได้บ้านแล้วยาย ฉันทำได้แล้วปลูกบ้านให้พ่อให้แม่ได้สำเร็จขอบคุณรายการร้องได้ให้ล้านนะจ๊ะที่ให้
กาสฉันจ้า สำเร็จแล้ว
ทำสำเร็จแล้วลูกเอ้ยถ้าปลูกบ้านปลูกช่องให้แม่แล้วแม่ดีใจจังเลย และตอนนี้นะครับก็มาพบกับนักสู้ชีวิตคนต่อไปของ

ชื่อเด็กหญิงอวัสยา
ชื่อเล่นชื่อกีตาร์

ปีแล้วได้สองหมื่นก็ถือว่าเยอะสูงสุดแล้วครับ บางทีก็ขาดทุนหรือไม่ก็เสมอทุน
ปีนี้ลงมาแล้วครับประมาณสิบห้าวันครับก็ยังไม่รู้เลยครับว่าชะตากรรมจะยังไง
ก็แล้วแต่ธรรมชาตินะครับ ลูกชาวนาก็ถือว่าจนค่ะ
ต้องประหยัดทุกบาทเลยอะค่ะพ่อแม่ก็เคยร้องไห้บ่อยๆตอนราคาข้าวตกเงี้ยค่ะ
อนาคตของหนูก็อยากทำนาด้วยค่ะ
ค่ะบ้านที่หนูได้อยู่ทุกวันนี้นะคะเมื่อก่อนทำเป็นเล้าเป็ดค่ะ
มีแต่เสากับหลังคา ที่เหลือไม่มีอะไรเลยค่ะ
แล้วพอเขาเลิกทำแล้วค่ะพ่อของหนูก็เลยขอเช่าต่อค่ะ
ต้องมาปูพื้นใหม่แล้วก็มาทำใหม่หมดทั้งกระดานด้วยค่ะ
แถบครัวก็เป็นผ้าผ้ายางถ้าเกิดฝนมาก็จะกระพือแรงมาก
บางทีลมแรงจัดพยางกระพืออย่างเงี้ยค่ะครู
ยิ่งน่ากลัวและบินตอนดึกๆด้วยอะค่ะ น้องอะกลัวลมมาก
ก็เลยพาแม่กับหนูไปอยู่ที่ห้องน้ำกัน
จนกว่าฝนจะหายตกอะค่ะ สภาพพื้นบ้านตอนนี้นะคะ
มันก็โดนปวกกินแล้วก็ผูกไปด้วยอะค่ะรูเบลอเลย
หนูเคยพลาดหล่นไปด้วยค่ะวันนั้นเจ็บมากเลย
ทุกวันนี้หนูห่วงพ่อมากค่ะถ้าเกิดพ่อตกลงไปอย่างนี้ค่ะ
ก็ดันขึ้นไม่ไหวคนเดียวอะค่ะเพราะว่าพ่อก็หนักเก้าสิบกว่าค่ะ
นอกจากรูรั่วในบ้านแล้วนะคะ ในห้องนอนของหนูก็ยังมีรูรั่วด้วยค่ะ
มันรั่วแบบว่าเป็นแถบหัวนอนแล้วก็ข้างๆห้องเลยอะค่ะ
เป็นตัว แอล เลย ส่วนใหญ่ก็จะมีตะขาบขึ้นมากัดด้วยค่ะ
จะกัดแม่กับหนูนะคะ แม่เป็นคนกลัวตะขาบ
บางทีก็มาตัวเล็กบางทีก็หูตัวเท่านิ้วโป้งเลยอะ
ถ้ามันกัดได้นะมันจะบวมมากเลยปวด
ลูกโดนกัดบ่อยแต่เราจะโดนบ่อยมากเลยเพราะนอนข้างล่างอะ
ถ้าแบบว่าอะไรนิดนึงเนี่ยลูกไหมต้องต้องนึกไว้ก่อนเลยว่าต้องตะขาบ
ยิ่งหน้าน้ำอะไรอย่างเงี้ยมันก็จะเข้ามาไม่มีไม่มีที่เกาะไง
ตรงนี้มันเป็นที่นูนใช่ไหมที่อื่นท่วมหมดมันก็จะมาลุมอยู่ตรงนี้
เห็นคนในบ้านโดนกันแล้วก็รู้สึกสงสารนะคะ
ถ้าเกิดพ่อโดนกัดก็จะถึงกับบวมเป็นอาทิตย์เลยอะค่ะ
แม่กับหนูแล้วก็น้องจะไม่ค่อยแพ้จะปวดมากกว่า
จะยิ่งช่วงเปิดเทอมบางทีโดนตะขาบกัดค้างขวางอย่างนี้ค่ะ
บางทีก็ปวดถึงกับเขียนหนังสือไม่ได้อย่างนี้เลยค่ะ
น้องกีต้าลูกสาวของผมครับก็เป็นเด็กที่ดีครับ
เชื่อฟังคุณพ่อคุณแม่แล้วก็ขยันเรียนครับ
เรียนเก่งครับก็ได้สี่เกือบทุกวิชาครับ
คุณครูให้เป็นตัวแทนของโรงเรียนครับในการไปประกวดแต่ละที่ต่างๆครับ
เป็นความภูมิใจของครอบครัวและพ่อแม่ครับ
ลำบากค่ะบางทีก็ไม่มีเลยมันก็ต้องไปยืมญาติก็เกรงใจเขา
เป็นหนี้รวมๆก็ประมาณร่วมสามแสนต้องส่งดอกด้วยค่ะ
ปีนี้ก็โชคดีหน่อยที่กีต้าช่วยร้องประกวดร้องเพลงได้เงินมาบ้าง
เรามาช่วยซื้อปุ๋ยซื้อยาก็สงสารลูกต้องมาลำบากเพราะเรา
ก็บางทีก็ไม่รู้จะทำไงก็บอกว่าบ้านเราจนอะไรอย่างเงี้ยก็
ต้องทนไปก่อนไหนทนได้ก็ทนอะไรอย่างนี้
หนูตั้งใจไว้ว่าสักวันหนึ่งหนูจะซ่อมบ้านมาให้แม่ค่ะ
แม่จะได้ไม่โดนตะขาบกัดพ่อจะได้ไม่ต้องเจ็บปวดกับตะขาบด้วยค่ะ
นั่นคือภาพชีวิตของเธอค่ะนอกจากจะต้องต่อสู้กับความลำบากนะคะ
ยังต้องต่อสู้กับสัตว์เลื้อยคานด้วย
มาพบกับเธอเลยนะครับน้องกีต้าลูกสาวชาวนามาขอสู้เพื่อบ้านที่ไร้ตะขาบ

ร้องได้ให้ล้าน สวัสดีค่ะ
มายืนตรงกลางนี้เลย
นี่ก็คือโฉมหน้าของน้องกีต้านะครับเป็นคนกรุงเทพแน่เลยสำเนียงแบบ

ไม่ใช่ฟังดูก็รู้ว่าต้องเป็นคนเชียงใหม่
เนอร์อย่างนี้มีที่เดียวสุพรรณบุรีนะครับแล้ววันนี้เรามากับใครบ้าง
มากับน้องพ่อแล้วก็แม่ค่ะ
คุณพ่อคุณแม่แล้วก็น้องสาวทั้งอยู่ทางด้านล่างนะครับสวัสดีครับสวัสดีครับ
ชอบสโลแกนของหนูหนูมาสู้เพื่อบ้านที่ไร้ตะขาบ
มันเกิดอะไรขึ้นกับตะขาบทำไมบ้านเราตะขาบเยอะขนาดนั้นนะคะ
บ้านหนูอะตอนน้ำท่วมอะมันดินมันยุบใช่ไหมคะแล้วก็มันจะมีช่องโหว่
ตั้งแต่ข้างนอนหนูยันหัวนอนมันก็เลยมีตะขาบขึ้นนะคะ
พอช่วงฝนตกอย่างนี้อย่างตอนนี้นะคะมันก็จะขึ้นมาบ่อยมาก
มันมาบ่อยขนาดไหนเราประสบปัญหากับตะขาบเนี่ยขนาดไหนลูก
อาทิตย์หนึ่งเนี่ยถึงหนึ่งถึงสองครั้งเลยค่ะ
คือตอนนอนเราก็นอนกันกับที่บ้านเนี่ยสี่คนแต่ตอนตื่นมานี่เยอะไหม
เจอแบบมากสุดเลยบนที่นอนตอนตื่นเช้ามาเนี่ยเขามาแจมกับเราเนี่ยกี่ตัว
ประมาณสองสามตัวอย่างเงี้ยค่ะ ส่วนใหญ่มันจะไม่ขึ้นมาบนที่นอน
จะมากัดแล้วก็หายไปถ้าเกิดเรารู้สึกว่าโดนกัดอย่างนี้เราต้องรีบหา
เพราะบางทีมันวิ่งเร็วอย่างนี้มันจะหาไม่เจอเลยค่ะ

ตัวใหญ่ที่สุดที่เราเคยเห็นที่บ้านเนี่ยตัวขนาดไหน?

ในครอบครัวมีกันสี่คนใครโดนตะขาบต่อยบ่อยสุด
ส่วนใหญ่เป็นแม่กับหนูค่ะโดนบ่อยสุด
ประมาณคืนละสองทีอย่างนี้ค่ะ
บางทีมาตอนหัวค่ำแล้วนอนเสร็จอ้าวบางทีตอนตีห้าตีสี่เงี้ยมันขึ้นมากัดอีกแล้ว
แล้วเวลาโดนต่อย อย่างหนูโดนตะขาบนี่ก็ทราบกันดีว่าเขาเป็นสัตว์มี
พิษแรงมากครับบางคนเนี่ยถ้าแพ้ถึงตายเลยนะครับ
ของหนูเนี่ยถือว่าแพ้ตะขาบไหมคะคนดี

อย่างพ่อหนูแพ้ตะขาบก็จะมือบวมไปทั้งมือเลยอะค่ะ
นอกจากปวดแล้วก็บวมเหรอคะคุณพ่อ?
เดี๋ยวผมให้ดูรูปนิดนึงอยู่กรุงเทพอาจจะไม่ค่อยเคยเห็น
โดอย่างนี้ไม่มีตะขาบเต็มที่ก็แมลงสาบ

นี่คือตะขาบนะฮะรูปร่างเป็นอย่างนี้
ตะขาบเนี่ยเป็นสัตว์ที่มีพิษแรงมากนะฮะ
เวลาคนที่ถูกตะขาบกัดเนี่ย จะมีอาการต่างกันไป
แล้วแต่ความแพ้ของแต่ละคนนะครับบางคนแพ้มากเนี่ย
ถึงขั้นเนื้อตายนี่ก็คือเป็นภาพที่ที่เท้าแล้วโดนกัดแล้วเนื้อตายไปเลย

ก็คือที่บ้านเนี่ยคนที่แพ้พิษตะขาบมากที่สุดคือคุณพ่อ

ก็นานถึงเป็นสองสามอาทิตย์ฮะ สองสาม
อาทิตย์ปวดทรมานอยู่อย่างนั้นนะไม่หาย

ก็ให้ยาแล้วก็ทายา ยาแก้แพ้อะไร
ก็คือทายาแก้แพ้แล้วก็ต้องรอมันยุบไปเอง
เคยไหมคะคุณพ่อแบบโดนต่อยตรงนี้ปึ้งทายายังไม่ทันแล้วเลยมาอีกแล้ว

บางทีก็กัดตามขาหรือตามที่อื่นตามลำตัวอย่างนี้
แสดงว่าเรื่องตะขาบเป็นปัญหาใหญ่สุดในบ้านเราเลย
คือไม่ว่าน้ำรั่วฝนตกอะไรก็ตามเรื่องนั้นคือมันก็หนักแหละแต่ว่าเรื่องนี้หนักสุด

แล้ว เรามีวิธีทำยังไงไม่ให้มันเข้ามาในบ้านวิธีที่บ้านเราใช้น่ะ

หนูจะเอาผ้าที่ไม่ใช้แล้วอะมาอุดรูเลยนะเอาแบบเรียบเลยนะ

ไม่ใช่ค่ะยาวยังข้างนอนหนู
อย่าเรียกว่ารูเลยเรียกว่าช่อง

เห็นในรูปแล้วนี่ก็คือทำมันก็คือเอาผ้ามาอุด

พี่เป๊กถามหน่อยว่าหลังจากอุดแล้วมันได้ผลอย่างที่เราคิดไหม

บอกเห็นมีวิธีจัดเรียงการนอนด้วยที่บ้าน ว่าจัดเรียงยังไง

เป็นโซนที่ถ้าตะขาบขึ้นมาจะต้องโดนแน่
พี่เป๊กเป็นตะขาบซื้อขึ้นมาปุ๊บ

ทำไมถึงเลือกเป็นคนต้อนรับเวลค่ำตะขาบ

ค่ะว่าหนูก็ไม่อยากให้น้องโดนกัดอย่างนี้ค่ะ

แล้วเรารู้สึกยังไงกับการเสียสละของพี่เขามั่ง

แล้วพี่กีต้าเขาบอกการ์ตูนว่าไง?

พี่เขาไม่อยากให้หนูโดนตะขาบกัดค่ะ

ไม่โดนเลยโดนบ้างไหมตั้งแต่เปลี่ยนที่นอนแล้ว

พิษน้อยแล้วเพราะกัดพี่มาแล้วไง

จางแล้วกว่าจะมาถึงตรงนี้กัดอีกทีก็ไม่เป็นไร
ก็เป็นแบบว่าคือทั้งบ้านเนี่ยทุกคนมีพิษตะขาบอยู่ในตัวหมด

บอกเขาว่ายังไงบ้างอะอยากฟังจังเลยบอกให้
แบบบอกพี่กีต้าแต่แบบพี่เป๊กแอบฟังอย่างนี้ได้ไหมคะ?

เราเรียนเก่งเหมือนพี่สาวไหมครับ

เมื่อเทอมที่แล้วได้ สี่จุดศูนย์ ค่ะ แต่พี่ได้ สามจุดเก้าห้า โอ้ย สามจุด

นี่ถ้าเป็นมหาวิทยาลัยนี่คือเกียรตินิยม

เรื่องที่ลองลงมาก็คือเราไม่มีตังค์ซ่อมบ้าน

นี่คือก็เป็นปัญหาที่ใหญ่พอกับตะขาบ

มันมีปวกกินอย่างนี้ค่ะแล้วมันก็เป็นรูอะค่ะ
ถ้าเกิดรูเล็กก็สิบกว่ารูอยู่
แล้วก็มีรูใหญ่แบบว่าขาตกลงไปได้ไงค่ะ
ประมาณห้าหกรูอย่างนี้ค่ะ
นอกจากมีตะขาบแล้วยังมีกับดักอีก
หนูแบบว่าเคยแบบว่าตื่นมาละเมออย่างนี้ค่ะ
มันมืดก้าวไปเสพพืชลงไปเลย

พ่อก็เคยอยู่ครั้งสองครั้งเนี้ยค่ะ

เพราะคุณพ่อเป็นคนตัวใหญ่เป็นผู้ใหญ่

คุณพ่อเคยตกไปกี่ครั้งฮะ

ตกไปในรูหรือว่าตกไปทั้งตัวเลยคุณพ่อ

บอกนอกจากมีตะขาบมีหลุมของบ้าน

ที่กลัวกันมากเลยก็คือว่ามันจะบินไม่บินแหล่แล้วเนี่ย

ใช่ครับ มันเป็นยังไงฮะ

เป็นผ้ายาก็คือไม่ได้ถาวร
ก็คือโครงเนี่ยมันเป็นล้าวเป็ดมาก่อนมันไม่ได้เป็นบ้าน
แล้วทีนี้มันก็อาจจะเกี่ยวเนื่องจากว่าเคยอาจจะมี
พวกเศษอาหารเป็ดเป็นมูลเป็ดอะไรอยู่เยอะ
ตะขาบมันก็เลยมาอาจจะเป็นรังของเขาตรงนั้นอยู่ก่อน
พ่อคะกิจวัตรประจำวันของพ่อคือต้องทำอะไรบ้าง

ออกไปในทุ่ง ก็ออกไปดูข้าวดูอะไรอย่างเงี้ยใช่ไหมคะ ครับ ใช่ครับ
รายได้ที่บ้านเราเป็นไงคะครอบครัวของเรา
รายได้ก็ตอนนี้ก็แย่ครับเพราะว่าเจอเพี้ยเจอแมลงอะไรอย่างนี้

ไร่ฮะ ครับ สิบกว่าไร่ทำกันสองคน ตายาย

ค่ะที่บ้านมีหนี้ไหมคะ

ก็ประมาณหลายตังค์อยู่

ชาวนานี่เป็นอาชีพที่เหน็ดเหนื่อยนะคะ
ให้คนได้รับประทานข้าวแต่ว่าชาวนาก็เป็นหนี้เยอะเหลือเกิน
ใช่เพราะผมเห็นผู้แข่งขันของเรามาเนี่ยส่วนใหญ่
ก็เป็นชาวนาเยอะมากถามแล้วก็ทำขายไป

ถามคุณแม่เวลาไม่มีเงินไปลงทุนทำนา

บางทีไปร้องเพลงตามงานวัดเนี่ยค่ะ
ก็ได้บ้างแล้วก็ยืมญาติบ้าง
ยืมญาติหนี้มั่งแล้วก็ญาติทางแฟนมั่งค่ะ
เขาร้องเพลงเนี่ยเขาชอบเองหรือว่าเขาไปฝึกอะไร

เพราะว่ามีญาติกันเขาประกวดร้องเพลงก็เลยไปดู
แล้วพอดีไปเจอเด็กร้องเพลงเก่ง
ก็เลยบอกอยากมีลูกร้องเพลงบ้างอะไรอย่างนี้

รายได้ของเขาเป็นยังไงบ้างคะการไปร้องเพลงของเขา

อย่างเช่นไปประกวดได้มาแปดพันอย่างนี้

เคยประกวดชนะแล้วได้เงินสูงสุดเท่าไหร่
สูงสุดแปดพันเนี้ยค่ะ ค่ะ แปดพัน ดีใจไหม ให้แม่เท่าไหร่แปดพันที่เราได้ ดีใจมากเลย ให้แม่หมดเลยค่ะ ไม่เก็บไว้ที่ตัวเอง หมดเลย ทำไมไม่เก็บแบ่งไว้คะ

สิบสิบเอ็ดขวบอย่างเงี้ยค่ะ รายได้ตั้งแต่ประกวดร้องเพลงมาเนี่ย
คร่าวเลยที่ช่วยคุณพ่อคุณแม่มาได้ได้ประมาณกี่บาทคะกีต้า
ก็ประมาณไล่มือนะคะตั้งแต่เด็กอย่างนี้ค่ะ โอ้
เป็นหลักหมื่นเลยนะฮะ นี่ไม่แน่นะฮะ
อาจจะเป็นศิลปินอีกท่านหนึ่งเพราะว่าจังหวัดสุพรรณบุรีเนี่ย
ศิลปินชื่อดังมากมายนะมีอาแอดคาราบาวคุณพุ่มพวงวัยพจน์ สุพรรณทั้งนั้นเลย นะวันนี้กีตาร์มีโอกาส เพชรสุพรรณ สุรพลสมบัติเจริญใช่
ขึ้นมาบนเวทีแห่งนี้มีสิทธิ์เท่ากับผู้ใหญ่ทุกคน
ที่จะคว้าเงินทุนเอาไปสู้ชีวิตสูงสุดเลยนะครับ
กีต้ามาออกรายการร้องได้ให้ล้านลูกทุ่งสู้ชีวิตของเรา
ต้องการเงินทุนเอาไปเป็นทุนสู้ชีวิตจากรายการของเรา เท่าไหร่ครับ

พอเหรอลูกสามหมื่นเดี๋ยวเล่าให้ฟังที่เอาไปทำอะไรบ้างสามหมื่น

เอาไปซ่อมบ้านก่อนค่ะเพราะว่า เสี่ยวตะขาบ ก็คือซ่อมบ้าน
อย่างเดียวสามหมื่นนี่หนูทำอะไรได้บ้างรู้รู้หรือยังว่าเงินสามหมื่นมันเอาไปซ่อมบ้านตรงไหนได้บ้างที่เรา
เห็นช่างเขาบอกว่าสามหมื่นนี้ทำข้างรอบบ้านได้หมดเลย
ก็คือไปตีเป็นวัสดุปิดปิด ไม่ให้ตะขาบเข้าได้ ปิด
เดี๋ยวนะกีต้าไหนก็มาแล้วไม่สนใจไอ้รูรั่วนั่นหน่อยเหรอ
ที่เป็นรูพื้นที่เราก่อนเราไปเข้าห้องน้ำที่ขาตกไปบ่อยอันนั้นน่ะ

ก็ถ้าเกิดร้องได้ก็สู้ต่อค่ะ
ดูท่าทางแล้วน้องเขามีความสามารถในเรื่องร้องเพลง
ขนาดยังไม่ได้ร้องนะแต่ดูจากว่าชนะเลิศมาได้เงินมาเจ็ดแปดพันนี่ก็ไม่ใช่ธรรมดา
ตั้งแต่ห้าขวบก็ ได้หลายหมื่น ไม่ใช่ธรรมดา น่าจะได้เกินกว่านั้นนะคุณพ่อนะ
และวันนี้มาแนะนำน้องกีต้าให้คุณผู้ชมทางบ้านได้รู้จัก
หน้าค่าตากันแล้วอดใจรอเอาไว้คราวหน้า
มาติดตามเชียร์น้องกีต้ากันได้นะคะว่าสาวคนนี้จะทำสำเร็จไหม
กับยอดเงินสามหมื่นบาทที่เธอต้องการ
เธอจะได้ไปล้อมและปิดรูเพื่อป้องกันตะขาบได้หรือไม่ค่ะ
มาติดตามเป็นกำลังใจให้เธอนะครับในรายการร้องได้ให้ล้านลูกทุ่ง
สู้ชีวิตทุกวันเสาร์และวันอาทิตย์นะครับ
เวลา สิบแปดนาฬิกายี่สิบนาทีทางไทยรัฐทีวีช่อง สามสิบสอง แห่งนี้
วันนี้พวกเราขอลาไปก่อนครับสวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ ครั้งหน้าค่อยมาร้อง นะ ร้องได้
ความฝันของหนูคือ อยากมีบ้านที่ปลอดภัยจากตะขาบค่ะ
อยากให้ทุกคนไม่โดนตะขาบกัดอีกต่อไปค่ะ

เมื่อ
แม่

ใจหาย

จา

วันเพ็ญจากพี่ไป
ร้องได้ให้ล้าน
ร้องได้ให้ล้าน

ผ่านมาได้แล้วตอนนี้มีแล้ว

เพลงที่จะให้ฟังต่อไปนี้มูลค่าสองแสนบาทพี่หน่อยจ๋า
แต่ตัวช่วยเราไม่มีแล้วนะเพราะฉะนั้นเราจะทำแบบเมื่อกี้ไม่ได้แล้ว
ถ้าเราไม่รู้จักเพลงเราก็ต้องคิดให้ถี่ถ้วนกว่าเดิม
ถ้าอย่างนั้นเรามาฟังไปพร้อมเลยกันครับ
อินโทรเพลงที่เจ็ดมูลค่าสองแสนบาทครับ
โอ้โห ก็ไม่ใหม่มากเก่าแต่ว่าก็ไม่ใช่รุ่นพี่หน่อยแหละ

อินโทรเพลงที่เจ็ดนะครับมูลค่าสองแสนบาทนานจะได้ฟังกันสักทีนะครับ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
ขอบคุณจริงจ้ะ แล้ววันนี้นะครับ

ไม่เคยขึ้นเวทีไม่เคยมาในกรุงเทพ

แล้วมาครั้งแรกนี่มาออกรายการทีวีเลยนะ

เป็นคนที่ว่าเก็บขยะทำนา

ร้องได้ครับ

เขาพุ่งไปกราบเท้าคุณแม่ก่อนเลย
จะทดแทนบุญคุณให้พี่หน่อยรับรองได้ถึงแสนแน่ๆเลยถ้าตั้งใจดีๆ ข้ามไปนี้ไปเลยครับ ใจแม่
ทำเงินได้ ได้บ้านแล้วยาย
ฉันทำได้แล้วปลูกบ้านให้พ่อให้แม่ได้สำเร็จ
ขอบคุณรายการร้องได้ให้ล้านนะจ๊ะที่ให้โอกาสฉันจ้า
สำเร็จแล้วลูกทำสำเร็จแล้วลูกเอ้ย
เขาปลูกบ้านปลูกช่องให้แม่แล้ว
แม่ดีใจจังเลย
และตอนนี้นะครับก็มาพบกับนักสู้ชีวิตคนต่อไปของเราได้เลยครับ
ชื่อเด็กหญิงอวัสยา นามสกุลฉัตรเงิน
ชื่อเล่นชื่อกีต้า อายุ สิบสอง ปีค่ะ
หนูเป็นลูกชาวนาค่ะพ่อแม่ของหนูทำนาอยู่ที่สุพรรณบุรีค่ะ
ครอบครัวผมทำนาครับปีหนึ่งก็ทำนาได้สองครั้ง
บางปีก็มีกำไรบางปีก็มีกำไรปีแล้วได้ สองหมื่น
ก็ถือว่าเยอะสูงสุดแล้วครับ บางทีก็ขาดทุนไม่ก็เสมอทุน
ปีนี้ลงมาแล้วครับประมาณสิบห้าวันครับ
ก็ยังไม่รู้เลยครับว่าชะตากรรมจะยังไงก็แล้วแต่ธรรมชาตินะครับ
ลูกชาวนาก็ถือว่าจนค่ะ ต้องประหยัดทุกบาทเลยอะค่ะ
แม่ก็เคยร้องไห้บ่อยตอนราคาข้าวตกเนี้ยค่ะ
อนาคตของหนูก็อยากทำนาด้วยค่ะ
บ้านที่หนูได้อยู่ทุกวันนี้นะคะเมื่อก่อนทำเป็นเล้าเป็ดค่ะ
มีแต่เสากับหลังคา ที่เหลือไม่มีอะไรเลยค่ะ
แล้วพอเขาเลิกทำแล้วค่ะพ่อของหนูก็เลยขอเช่าต่อค่ะ
ต้องมาปูพื้นใหม่แล้วก็มาทำใหม่หมดทั้งกระดานด้วยค่ะ
แถบครัวก็เป็นผ้าผ้ายาง

ก็จะกระพือแรงมาก
บางทีลมแรงจัดพยางกระพืออย่างนี้ค่ะครู
ยิ่งน่ากลัวและปินตอนดึกด้วยอะค่ะ

ก็เลยพาแม่กับหนูไปอยู่ที่ห้องน้ำกัน
จนกว่าฝนจะหายตกอะค่ะ
สภาพพื้นบ้านตอนนี้นะคะมันก็โดนปลวกกินแล้วก็ผุไปด้วยอะค่ะ

หนูเคยพลาดหล่นไปด้วยค่ะวันนั้นเจ็บมากเลย

ก็ดันขึ้นไม่ไหวคนเดียวอะค่ะ
เพราะว่าพ่อก็หนักเก้าสิบกว่าค่ะ
นอกจากรูรั่วในบ้านแล้วนะคะ
ในห้องนอนของหนูก็ยังมีรูรั่วเลยค่ะ
มันรั่วแบบว่าเป็นแถบหัวนอนแล้วก็ข้างๆห้องเลยอะค่ะ

ส่วนใหญ่ก็จะมีตะขาบขึ้นมากัดด้วยค่ะ
จะกัดแม่กับหนูนะคะ

บางทีก็มาตัวเล็กบางทีก็หูตัวเท่านิ้วโป้งเลยอะ
ถ้ามันกัดได้นะมันจะบวมมากเลยปวด
ลูกโดนกัดบ่อยแต่เราจะโดนบ่อยมากเลย

ทุกๆไหมต้องต้องนึกไว้ก่อนเลยว่าต้องตะขาบ

มันก็จะเข้ามาไม่มีไม่มีที่เกาะไง

ที่อื่นท่วมหมดมันก็จะมาลุมอยู่ตรงนี้

แม่กับหนูแล้วก็น้องจะไม่ค่อยแพ้จะปวดมากกว่า
จะยิ่งช่วงเปิดเทอมบางทีโดนตะขาบกัดข้างขวางอย่างนี้ค่ะ
บางทีก็ปวดถึงกับเขียนหนังสือไม่ได้อย่างนี้เลยค่ะ
น้องกีต้าร์ลูกสาวของผมครับก็เป็นเด็กที่ดีครับ
เชื่อฟังคุณพ่อคุณแม่แล้วก็ขยันเรียนครับ
เรียนเก่งครับก็ได้สี่เกือบทุกวิชาครับ
คุณครูให้เป็นตัวแทนของโรงเรียนครับในการไปประกวดแต่ละที่ต่างๆครับ
เป็นความภูมิใจของครอบครัวและพ่อแม่ครับ

ก็ต้องไปยืมญาติก็เกรงใจเขา
เป็นหนี้รวมๆก็ประมาณร่วมสามแสนต้องส่งดอกด้วยค่ะ
ปีนี้ก็โชคดีหน่อยที่กีต้าช่วยร้องประกวดร้องเพลงได้เงินมาบ้าง
เรามาช่วยซื้อปุ๋ยซื้อยาก็สงสารลูกต้องมาลำบากเพราะเรา
ก็บางทีก็ไม่รู้จะทำไงก็บอกว่าบ้านเราจนอะไรอย่างนี้
ก็ต้องทนไปก่อนไหนทนได้ก็ทนอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
หนูตั้งใจไว้ว่าสักวันหนึ่งหนูจะซ่อมบ้านมาให้แม่ค่ะ
นั่นคือภาพชีวิตของเธอค่ะนอกจากจะต้องต่อสู้กับความลำบากนะคะ
มาพบกับเธอเลยนะครับน้องกีต้าลูกสาวชาวนา
มาขอสู้เพื่อบ้านที่ไร้ตะขาบเชิญครับ

นี่ก็คือโฉมหน้าของน้องกีต้านะครับ
เป็นคนกรุงเทพแน่เลยสำเนียงแบบนี้
ไม่ใช่ฟังดูก็รู้ว่าต้องเป็นคนเชียงใหม่
เนอร์อย่างนี้มีที่เดียวสุพรรณบุรีนะครับ

คุณพ่อคุณแม่แล้วก็น้องสาวทั้งอยู่ทางด้านล่าง

หนูมาสู้เพื่อบ้านที่ไร้ตะขาบ

แล้วก็มันจะมีช่องโหวต
ตั้งแต่ข้างนอนหนูยันหัวนอน

อย่างตอนนี้นะคะมันก็จะขึ้นมาบ่อยมาก

เราประสบปัญหากับตะขาบเนี่ยขนาดไหนลูก?
อาทิตย์หนึ่งเนี่ยถึงหนึ่งถึงสองครั้งเลยค่ะ

กับที่บ้านเนี่ยสี่คนแต่ตอนตื่นมานี่
เยอะไหมเจอแบบมากสุดเลย

ส่วนใหญ่มันจะไม่ขึ้นมาบนที่นอน
จะมากัดแล้วก็หายไปถ้าเกิด

เราต้องรีบหาว่าบางทีมัน

ตัวใหญ่ที่สุดที่เราเคยเห็นที่บ้านเนี่ยตัวขนาดไหน
ในครอบครัวมีกันสี่คนใครโดนตะขาบต่อยบ่อยสุด
ส่วนใหญ่เป็นแม่กับหนูค่ะโดนบ่อยสุด
ประมาณคืนละสองทีอย่างนี้ค่ะ
บางทีมาตอนหัวค่ำแล้วนอนเสร็จอ้าวบางทีตอนตีห้าตีสี่เงี้ยมันขึ้นมากัดอีกแล้ว
แล้วเวลาโดนต่อย อย่างหนูโดนตะขาบนี่ก็ทราบกันดีว่าเขาเป็นสัตว์มี
พิษแรงมากครับบางคนเนี่ยถ้าแพ้ถึงตายเลยนะครับ
ของหนูเนี่ยถือว่าแพ้ตะขาบไหมคะคนดี

อย่างพ่อหนูแพ้ตะขาบก็จะมือบวมไปทั้งมือเลยอะค่ะ
นอกจากปวดแล้วก็บวมเหรอคะคุณพ่อ?
เดี๋ยวผมให้ดูรูปนิดนึงอยู่กรุงเทพอาจจะไม่ค่อยเคยเห็น
โดอย่างนี้ไม่มีตะขาบเต็มที่ก็แมลงสาบอะ

นี่คือตะขาบนะฮะรูปร่างเป็นอย่างนี้
ตะขาบเนี่ยเป็นสัตว์ที่มีพิษแรงมากนะฮะ
เวลาคนที่ถูกตะขาบกัดเนี่ย จะมีอาการต่างกันไป
แล้วแต่ความแพ้ของแต่ละคนนะครับบางคนแพ้มากเนี่ย
ถึงขั้นเนื้อตายนี่ก็คือเป็นภาพที่ที่เท้าแล้วโดนกัด
แล้วเนื้อตายไปเลยบวม
ก็คือที่บ้านเนี่ยคนที่แพ้พิษตะขาบมากที่สุดคือคุณพ่อ

ก็นานถึงเป็นสองสามอาทิตย์ฮะ สองสาม
อาทิตย์ปวดทรมานอยู่อย่างนั้นนะไม่หาย

ก็ให้ยาแล้วก็ทายา ยาแก้แพ้อะไร
ก็คือทายาแก้แพ้แล้วก็ต้องรอมันยุบไปเอง
เคยไหมคะคุณพ่อแบบโดนต่อยตรงนี้ปึ้งทายายังไม่ทันแล้วเลยมาอีกแล้ว

บางทีก็กัดตามขาหรือตามที่อื่นตามลำตัวอย่างนี้
แสดงว่าเรื่องตะขาบเป็นปัญหาใหญ่สุดในบ้านเราเลย
คือไม่ว่าน้ำรั่วฝนตกอะไรก็ตามเรื่องนั้นคือมันก็หนักแหละแต่ว่าเรื่องนี้หนักสุด

แล้ว เรามีวิธีทำยังไงไม่ให้มันเข้ามาในบ้านวิธีที่บ้านเราใช้น่ะ

หนูจะเอาผ้าที่ไม่ใช้แล้วอะมาอุดรูเลยนะเอาแบบเรียบเลยนะ

ไม่ใช่ค่ะยาวยังข้างนอนหนูแล้ว

เห็นในรูปแล้วนี่ก็คือทำมันก็คือเอาผ้ามาอุด

พี่เป๊กถามหน่อยว่าหลังจากอุดแล้วมันได้ผลอย่างที่เราคิดไหม

บอกเห็นมีวิธีจัดเรียงการนอนด้วยที่บ้าน ว่าจัดเรียงยังไง

เป็นโซนที่ถ้าตะขาบขึ้นมาจะต้องโดนแน่
พี่เป๊กเป็นตะขาบซื้อขึ้นมาปุ๊บ

ทำไมถึงเลือกเป็นคนต้อนรับเวลค่ำตะขาบ

ค่ะว่าหนูก็ไม่อยากให้น้องโดนกัดอย่างนี้ค่ะ

แล้วเรารู้สึกยังไงกับการเสียสละของพี่เขามั่ง

แล้วพี่กีต้าเขาบอกการ์ตูนว่าไง บอกว่าเดี๋ยว
พี่ไปนอนริมเองค่ะพี่เขาไม่อยากให้หนูโดนตะขาบกัดค่ะ อืม หนูโดนตะขาบ
กัดบ่อยแค่ไหนคะโดนบ้างไหมเคยโดนบ้างหรือยัง

ไม่โดนเลยโดนบ้างไหมตั้งแต่เปลี่ยนที่นอนแล้ว

โดนพิษน้อยแล้วเพราะกัดพี่มาแล้วไงกัดป๊า

จางแล้วก่อนจะมาถึงตรงนี้กัดอีกทีก็ไม่เป็นไร
ก็เป็นแบบว่าคือทั้งบ้านเนี่ยทุกคนมีพิษตะขาบอยู่ในตัวหมด

บอกเขาว่ายังไงบ้างอะอยากฟังจังเลยบอกให้
แบบบอกพี่กีต้าแต่แบบพี่เป๊กแอบฟังอย่างนี้ได้ไหมคะ?

พี่สาวเราเป็นคนยังไงคะพี่สาวเราใจดีไหม?

แล้วเราเรียนเก่งเหมือนพี่สาวไหมครับ?

วิทยาลัยนี้คือเกียรตินิยม มีติดอันดับแล้วนะ

ไม่มีตังค์ซ่อมบ้าน นี่คือก็เป็นปัญหาที่ใหญ่พอๆกับตะขาบ มันเกิดอะไรขึ้นกับครอบครัวเราบ้าง ค่ะ ค่ะ
มันมีปวกกินเงี้ยค่ะแล้วมันก็ เป็นรูอะค่ะ รูถ้าเกิดรูเล็กๆอะก็สิบกว่ารูอยู่ อืม
แล้วก็มีรูใหญ่แบบว่าขาตกลงไปได้อย่างนี้ค่ะประมาณห้าหกรูอย่างนี้ค่ะ

หนูแบบว่าเคยแบบว่าตื่นมาละเมออย่างเงี้ยค่ะมันเหมือนว่า แล้วก็มองไม่เห็นรูอย่างเงี้ย
มันมืดก้าวไปเสพพืชลงไปเลย

พ่อก็เคยอยู่ครั้งสองครั้งเนี้ยค่ะหนูก็กลัวพ่อตกมา

คุณพ่อเคยตกไปกี่ครั้งฮะ

ตกไปในรูหรือว่าตกไปทั้งตัวเลยคุณพ่อ

เป็นรอยดีก็เป็นแผลครับผม
บอกนอกจากมีตะขาบ

ที่กลัวกันมากเลยก็คือว่ามันจะบินไม่บินแหล่แล้วเนี่ย

เป็นผ้ายางก็คือไม่ได้ถาวรก็คือโครง
มันเป็นเล้าเป็ดมาก่อนมันไม่ได้เป็นบ้าน

พวกเศษอาหารเป็ดเป็นมูลเป็ด

อาจจะเป็นรังของเขาตรงนั้นอยู่ก่อน

ทำนาฮะ ก็ออกไปในทุ่ง

รายได้ที่บ้านเราเป็นไงคะครอบครัวของเรา

แมลงอะไรอย่างเงี้ยมันก็ผลผลิต
ได้ไม่เต็มที่ครับ ที่นามี

ครับสิบกว่าไร่ฮะ สิบกว่าไร่
ทำกันสองคนตายายครับ

ก็ช่วยได้บางอย่าง ค่ะ
ที่บ้านมีหนี้ไหมคะ มีฮะ

หลักแสนไหม หลักแสนนะหลักแสนนะ
ครับครับ นะชาวนานี่เป็นอาชีพที่
เหน็ดเหนื่อยนะคะให้คนได้
รับประทานข้าวแต่ว่าชาวนาก็เป็นหนี้เยอะเหลือ

ถามแล้วก็ทำขายไปสองหมื่นสามหมื่น
หักไปหักมาเหลือสามร้อย
ถามคุณแม่เวลาไม่มีเงินไปลงทุนทำนา

บางทีไปร้องเพลงตามงานวัดเนี่ยค่ะ

ยืมญาติบ้างยืมญาติหนี้บ้าง

เพราะว่ามีญาติกันเขาประกวดร้องเพลงก็เลยไปดู
แล้วพอดีไปเจอเด็กร้องเพลงเก่ง

พอดีได้ส่งใจเลย นี่ทีนี้เขาสร้างรายได้ให้คุณแม่ รายได้ของเขาเป็นยังไงบ้างคะการไปร้องเพลงของเขา ค่ะ ก็ส่งตัวเองเรียนด้วย
อย่างเช่นไปประกวดได้มาแปดพันอย่างเงี้ยก็ซื้อปุ๋ยได้หน่อยซื้อยาได้หน่อย แปดพันนี่ได้เยอะนะ เคยเคยประกวดชนะแล้วได้เงินสูงสุดเท่าไหร่ สูงสุดแปดพันเงี้ยค่ะ ค่ะ แปดพัน ดีใจไหมเย่ ให้แม่ ดีใจมากเลย
ไหร่แปดพันที่เราได้ ให้แม่หมดเลยค่ะ หมดเลย ไม่เก็บไว้ที่ตัวเอง ทำไมไม่เก็บแบ่งไว้

เราก็ต้องไปขอแม่ เราก็ไม่ต้องเก็บดีกว่า

แสดงว่าเราต้องแอบเห็นมุมเศร้าของแม่แน่เลย

ก็ทีบ้างห่างบ้างอย่างนี้ค่ะ
แล้วเวลาเขาร้องไห้เราเข้าไปปอบเขาไหม
เคยบอกแม่ว่าแม่ไม่ต้องร้องไห้นะ
หนูจะช่วยแม่หาเงินเองอย่างนี้ค่ะ

บางทีก็ทำนาบ้างค่ะ

แต่เพิ่งมาได้รางวัลแบบว่าที่สามที่สองเนี่ยค่ะ ประมาณตอนสิบ สิบเอ็ดขวบเนี่ยค่ะ
ก็ประมาณไล่มือนะคะตั้งแต่เด็กเนี้ย

นี่ไม่แน่นะฮะอาจจะเป็นศิลปินอีกท่านหนึ่งเพราะว่าจังหวัดสุพรรณบุรีเนี่ย
เป็นที่ เกิดของศิลปินชื่อดังมากมายนะมีอาแอดคาราบาวคุณพุ่มพวง
วัยพฤษเพชรสุพรรณ สุรพลสมบัติเจริญใช่ สุรพล
วันนี้กีต้ามีโอกาสขึ้นมาบนเวทีแห่งนี้มีสิทธิ์เท่ากับผู้ใหญ่ทุกคน
ที่จะคว้าเงินทุนเอาไปสู้ชีวิตสูงสุดเลยนะครับถ้าร้องได้สิบเพลง
โดยเนื้อไม่ผิดเลยหนึ่งล้านบาท ค่ะ กีต้ามาออกรายการ
ร้องได้ให้ล้านลูกทุ่งสู้ชีวิตของเรา ต้องการเงินทุนเอาไปเป็นทุนสู้ชีวิต
จากรายการของเรา เท่าไหร่ครับ
สามหมื่นบาทค่ะ สามหมื่นบาท
ตอนแรกนึกว่าสามแสน จะพอเหรอลูก นั่นน่ะสิ

เอาไปทำอะไรคะ เอาไปซ่อมบ้านก่อนค่ะเพราะว่า เสี่ยวตะขาบ ก็คือซ่อมบ้าน อย่างเดียวสามหมื่นนี่หนูทำอะไรได้บ้าง

เห็นช่างเขาบอกว่าสามหมื่นนี้ทำข้างรอบบ้านได้หมดเลย
ที่เราก่อนเราไปเข้าห้องน้ำที่ขาตกไปบ่อยอันนั้นน่ะ
เราจะเอาแต่ขอบอย่างเดียวเลยเหรอ?
ก็ถ้าเกิดร้องได้ก็สู้ต่อค่ะ
ดูท่าทางแล้วน้องเขามีความสามารถในเรื่องร้องเพลง

แต่ดูจากว่าชนะเลิศมาได้เงินมาเจ็ดแปดพัน
นี่ก็ไม่ใช่ธรรมดา ร้องตั้งแต่ห้าขวบก็ ได้หลายหมื่น ไม่ใช่ธรรมดา
น่าจะได้เกินกว่านั้นนะคุณพ่อนะครับ
และวันนี้มาแนะนำน้องกีต้าให้คุณผู้ชมทางบ้านได้รู้จัก
หน้าค่าตากันแล้วอดใจรอเอาไว้คราวหน้า
มาติดตามเชียร์น้องกีต้ากันได้นะคะว่าสาวคนนี้
จะทำสำเร็จไหมกับยอดเงิน สามหมื่น บาทที่เธอต้องการ
เธอจะได้ไปล้อมและปิดรูเพื่อป้องกันตะขาบได้หรือไม่ค่ะ

ในรายการร้องได้ให้ล้านลูกทุ่ง
สู้ชีวิตทุกวันเสาร์และวันอาทิตย์นะครับ
เวลา สิบแปดนาฬิกายี่สิบนาที
ทางไทยรัฐทีวีช่อง๓๒แห่งนี้

อยากมีบ้านที่ปลอดภัยจากตะขาบค่ะ
อยากให้ทุกคนไม่โดนตะขาบกัดอีกต่อไปค่ะ
ยามเมื่อแม่
มือเย็น มือเย็น จังหวะสามช่ามา เฮ้ยตา

ใจหายเมื่อวันลาจา
น้ำตาไหลพรากวันเพ็ญจากพี่ไป